ช่วงนี้กินมาเยอะนะพลังคุณดูมัน

เต้นเยอะเป็นการเอาออกบ้างเบิร์นออกบ้าง
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไอเดียเก๋ของช่างตัดผมคนหนึ่ง
เก๋ขนาดที่ว่าเขาลงทุนซื้อรถเมย์เก่าเนี่ยมาทำเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่

ไม่เคยเห็นงั้นไปดูให้เห็นเลยดีกว่า

นี่แหละค่ะนายสุรินชุ่มฉ่ำ

เดียเจ๋งมากเขากำลังร้องเพลงให้ลูกค้าฟัง

นี่ไง สุรินบาร์เบอร์

บริเวณถนนริมคลองชลประธาน
ใกล้มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์

มีป้ายชื่อร้านวัสสุรินบาร์เบอร์

จอดให้บริการลูกค้าโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ

เพื่อปรับพื้นที่สำหรับวางเก้าอี้ตัดผมสองตัว

แล้วก็อุปกรณ์สำหรับร้านตัดผม

นอกจากนี้ยังมีรูปบรรดาศิลปิน

แปะไว้ในรถนะคะ
ขณะที่เจ้าตัวกำลังโชว์ทักษะ
การตัดผมให้ลูกค้าอย่างคล่องแคล่ว
ช่างต้นบอกว่าตัวเองมีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรี
แล้วก็มีร้านตัดผมเป็นของตัวเอง
ก็คือร้องเพลงไปตัดผมไป
แต่ถ้าร้องไปตัดผมอาจจะไม่มีสมาธิ

คือเข้าไปเรียนตัดผมมาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ก่อนที่จะเปิดร้านตัดผมอย่างจริงจัง
โดยเริ่มด้วยการกู้ยืมเงินค่ะ
เพื่อไปซื้อรถเมคันดังกล่าวที่เห็นไปในราคาหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เริ่มตกแต่งทำเป็นห้องนอนห้องน้ำ
เปิดบริการเหมือนร้านตัดผมทั่วไปเลย
แต่ไม่ต้องหาเช่าที่ซื้อที่

ถูกต้องโดยจะมีการเล่นดนตรีไปด้วยตัดผมไปด้วยอย่างที่บอก
บนพื้นฐานของความพอเพียงตามรอยพ่อหลวงนั่นเอง
พร้อมกับให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังท้อถอยให้

พอดีผมตัดผมนอกพื้นที่ฮะ
คนพิการ กับตาม โรงเรียนบ่อยครับ นี่ ลูกเหรอ
เลยผมก็คิดว่าได้รถบัสสักคันหนึ่ง
น่าจะได้ตัดได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นครับ

ลมมีลมมีอะไรเส้นผมก็ไม่ปลิวครับ
อยากฝากทุกคนครับ ต้องสู้ต่อไปครับ
ในเศรษฐกิจในยุคทุกวันนี้ครับ
แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่ดี
หลายสิ่งอย่างอาจจะทำให้เราท้อแท้ครับ
ผมว่าหลายสิ่งอย่างก็อาจจะทำให้เรามีกำลังใจ
ที่จะต่อสู้ต่อไปได้ครับ

ใช่แล้วนะคะด้านลูกค้าที่รอตัดผมเขาเล่าว่า
ช่างต้นเป็นคนจิตใจดีไม่รังเกียจคน
โดยเฉพาะคนชะลาคนขอทานเขาตัดผมให้แบบฟรีเลย

บอกว่าอยากตัดผมตัดให้เลยฟรี
ใจบุญมากขอคารวะนับถือในน้ำใจของคุณพี่ต้นเลยนะคะสุดยอด
มีมารออยู่นอกรถด้วยนะคือบางวันเนี่ยคิวเยอะเยอะแล้วต้องรอไปจนถึงนอกรถเลยทีเดียว
นั่งรอกันไปเหมือนนั่งรอป้ายรถเมล์ รอคิว สะดวกสบายแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามรอย พ่อหลวงนะจ๊ะ ครับ อันนี้สำคัญ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับใครที่แหมเก็บหอมรอมริบเก็บ เงินไม่ค่อยจะอยู่ อืม
ดิฉันนี่แหละ ผมมีไอเดียเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีกระปุกเอาไว้ที่บ้าน กระปุก
หยอดปึ้งลงไปแต่สุดท้ายมันเก็บไม่อยู่เพราะมันมีรูปิดใช่ไหมมี
มันก็เป็นธรรมดาเวลาหยอดลงไปเสร็จช่วงจะสิ้นเดือนแบบนี้มันก็เปิดข้างล่างเออ
แต่ว่าคุณผู้ชมนี่เลยเขาเลยดัดแปลงเอาถังน้ำยาแอร์
มาทำเป็นกระปุกออมสินซะไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับ

เป็นอย่างนี้แหละที่กำลังฉีดอยู่นี่เลย นี่คือเป็นกระปุกออมสินกระปุกออมสินได้เหรอ
กระปุกออมสินที่ เคยเป็นถัง น้ำยาแอร์มาก่อน เออ อดีต อดีตเคยเป็นถังน้ำยาแอร์
เอาล่ะนี่แหละครับก็คือนายสุภาชัยพินิษฐอักษร
อายุ สามสิบ ปีชาวบ้านในตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปกันที่จังหวัดราชบุรีนะแล้วก็ที่นั่นนะครับมีถังน้ำยาแอร์เก่าที่แขวนเรียงรายอยู่เต็มบ้าน
พ่นด้วยสีพ่นรถยนต์จนมีสีสันสวยงามสะดุดตาครับ
และบนถังมีการพ่นข้อความว่าถังเศรษฐี มันเป็นยี่ห้อของเขา
เป็นถังที่เอามาทำเป็นกระปุกกระปุกออมสินนะครับ
เจ้าของไอเดียเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยประกอบอาชีพซ่อมรถยนต์มือสอง
เก็บไปเก็บมาเก็บไม่อยู่ครับจนกระทั่งไปที่บ้านของเพื่อน
และพบกับถังน้ำยาแอร์ที่เก่าหมดสภาพแล้วเกิดไอเดียมาพ่นสีดัดแปลงให้เป็นกระปุกออมสินแบบไม่มีรูเปิด
นี่แหละที่สำคัญ ที่สำคัญเพราะว่าพอมันหยอดไปแล้ว มัน เอาออกไม่ ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการเก็บที่ดีเป็นการเก็บออมที่ดีนะครับ มันเลิศตรงนี้ มัน เอาออกไม่ได้ สะใจมาก ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะ พอมีไอเดียมาทำเจ้าถังเศรษฐีขายแบบนี้เนี่ยก็มีคนครับนำไปโพสต์ลงโซเชียล
จึงมีคนรู้จักมากขึ้นบางคนอยากได้ไปใช้บ้างเพราะว่าเห็นว่าแปลกดีและสามารถเก็บเงินได้มาก
จึงผลิตถังเศรษฐีอันนี้จำหน่ายในราคาใบละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ปกครอง
ซื้อไปให้ลูกหลานเก็บออมเงิน
รวมทั้งคู่รักที่ต้องการเก็บเงินสร้างรายได้
แล้วก็สร้างครอบครัวอีกทางหนึ่ง ด้วยนะคือถ้า
เก็บหมดถังนี้จะได้แต่งงานเลยไหมคะ?

เพราะฉะนั้นผมแนะนำของใบตองเนี่ย
ควรจะมีไว้สักสองสามถัง
ดิฉันว่าถ้าเป็นของดิฉันคงต้องเป็นถังแก๊สอะค่ะ

ยังไม่พอใช่ไหม ไม่พอหรอก

มันกลม แล้วมันก็กลม

เอาล่ะแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียคุณผู้ชมครับ

อย่าไปซื้ออะไรที่แบบมีรูเปิดเลย

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปติดตามงานแต่งงาน

เมื่อเช้าก็เป็นแขกรับเชิญไปงานเข้ามาอยากจะบอก
มันช้ำใจตรงนี้แหละคือสาวคนนี้เนี่ยเขาเป็นสาวไซส์บิ๊ก
น้ำหนักเขาประมาณ๑๒๐กิโลกรัม
แต่ว่าเจ้าบ่าวหนักเพียงแค่สี่สิบแปดกิโลกรัม

ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยคุณผู้ชม
และที่สำคัญเนี่ยฝ่ายเจ้าสาวด้วยความที่เขาเป็นคนร่างอวบอ้วน
แล้วเป็นยังไงล่ะ เออ ไปดูสิคะ
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีหัวใจเหมือนกัน
หรือน้องซอยสาวไซส์ใหญ่
น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
ไว้ว่าชาตินี้คงหาสามี
ไม่ได้ ก็ต้องเงิบไปตามๆกันล่ะค่ะ
เพราะว่าความไซส์ใหญ่ไม่เป็นอุปสรรคในความรักอย่างแน่นอน
พิสูจน์ให้เห็นกันในงานนี้แหละค่ะ
เพื่อนบ้านต่างยินดีพร้อมใจปิดถนน
จัดงานวิวาให้น้องสร้อยกับพี่เนยสุชาติเฉลิมศรี
หนุ่มท่าแค่ชาวเมืองนครศรีธรรมราช
น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ให้ happy ending แบบนี้ล่ะค่ะ
แม้งานนี้คุณชูโชติโกยกุลนายกเทศมนตรีเมืองพังงา

ท่ามกลางความยินดี ของ เพื่อน บ้าน อย่างล้นหลามกัน เลยทีเดียว ค่ะคุณผู้ชม ถ้า ไม่ สนิท สนมกับอาจารย์ผมก็ไม่กล้า
คราวเปิดใจของเจ้าสาว น้องสร้อย สุด ตื้น ตันนี่ คนมาเยอะแยะรู้สึกยังไง
กล่าวขอบคุณแขกด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจทั้งน้ำตาเลยล่ะค่ะ
ซอยก็ต้องขอขอบพระคุณแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมงานของซอยวัน
ดี เอา ซอยดีใจมาก
ด้านเจ้าบ่าวร่างเล็กแม้ไม่มีแรงอุ้มเจ้าสาว
แต่เมื่อถูกพิธีกรในงานขอให้เปิดอก
พูดถึงเจ้าสาวคำพูดไม่กี่คำ
แต่ชัดเจนได้ใจเจ้าสาวได้ยินแล้วสุดปลื้ม
ยิ้มจนตาหยีไปเลยค่ะคุณผู้ชม เคยแต่งงานไหม อ่าครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหม ไม่เคยครับ ครับครั้งนี้ครั้งเดียวครับผม ครับ ครั้งนี้ครั้งเดียว โอ้ครั้งเดียวแน่นอนครั้งต่อไปไม่ได้แล้ว
สองครั้งนี้ต้องครั้งเดียว ไม่งั้นตาย สำหรับงานแต่งครั้งนี้
บ่าวสาวไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าสักบาทค่ะ
เพราะว่าเพื่อนในชุมชนต่างช่วยกันออกค่าใช้จ่ายให้หมดทุกอย่าง
โดยเฉพาะใครที่เคยสบประมาทน้องสร้อยไว้ต้องทำตามสัญญาทุกราย
ตั้งแต่การซื้อชุดแต่งงาน ซื้อเครื่องนอน และล้มหมูเป็นอาหารเลี้ยงแขกในงานจนอิ่มแปร่เลยละจ้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

บ่าวพูดเยอะมากอะครับ

แต่เขาบอกแล้วว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งเดียวแล้วจะไม่มีการแต่งครั้งที่สองอีกแล้ว

น้ำตาจะไหลซึ้งจัด
เออแต่ว่าเราเอาบ้างไหมเราลองแบบขุนตัวเอง
ให้อ้วนแล้วให้เพื่อนมาแบบสบประมาทเราว่าเราจะไม่ได้แต่ง
เพราะว่าเพื่อนจะจัดชุดแต่งงานให้เราเราจะไม่ต้องเสียตังค์ตอนแต่งงาน

ออมสินเราจะไม่ต้องหยอด

ผมว่าการที่จะเจอคนรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุภเพสันนิวาสเพราะฉะนั้นเนี่ย
รอต่อไปโอกาสกำลังมาแล้ว นะเชื่อว่าอย่างนั้นแหละ ทำบุญ เยอะๆ ค่ะ เออเออเออ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าของกินอร่อยมารออยู่แล้ว